นี่ต้องถือว่าเป็นวันสำคัญที่จะต้องบันทึกเอาไว้
ในประวัติศาสตร์การเมืองของสหรัฐที่มีมา สองร้อยสี่สิบ ปีนะครับ
หลังจากที่การเลือกตั้งขั้นต้นโค้งสุดท้ายใน หก รัฐ

ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้แทนพักเดโมแครต
สามารถเอาชนะเบอร์นี่แซนเดอร์
คู่แข่งจาก สี่ ใน หก รัฐได้
ทำให้คณะผู้แทนรวมที่ฮิลลารีได้

ทำให้เธอกลายเป็นว่าที่ผู้แทนพักเดโมแครต

ที่สามารถทลายกำแพงทางเพศนี้ได้นะครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปดูผลรายละเอียดของการเลือกตั้ง
ขั้นต้นที่เพิ่งผ่านมาในวันนี้ก่อนนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าวันนี้มีการเลือกตั้งทั้งหมด

ซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็จับตามองไปที่สองรัฐนี้นั่นก็คือ
เพราะว่ามีคณะผู้แทนที่ค่อนข้างที่จะมากนะครับ

ปรากฏว่าการเลือกตั้งขั้นต้น

ใหญ่ที่บอกไว้เมื่อสักครู่คือแคลิฟอร์เนียกับนิวเจอร์ซีย์
ฮิลลารีคลินตันก็สามารถเอาชนะเบอร์นีแซนเดอร์ได้นะครับ
ด้วยคะแนนที่ค่อนข้างที่จะทิ้งห่างทีเดียว
เพราะในรัฐแคลิฟอร์เนียนั้นมีจำนวนคณะผู้แทนรวมทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน

เพราะฉะนั้นฮิลาลีได้ไปทั้งหมด สี่ รัฐ

เบอร์นีแซนเดอร์นั้นได้ไป สอง รัฐด้วยกันนะครับ
นั่นก็คือรัฐมอนทาน่าแล้วก็รัฐนอสดาโกต้า
เมื่อรวมทั้งหมดของคณะผู้แทน
ในการเลือกตั้งขั้นต้นที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ
ผลการรวมคะแนนปรากฏว่าฮิลลารีคลินตันตอนนี้
ได้ไป สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เสียง
ซึ่งเกิน สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เสียงซึ่งเป็นคะแนนกึ่งหนึ่ง
ในจำนวนนี้ก็จะมีเสียงที่ได้

เบอร์นีแซนเดอร์นั้นได้ไปรวมทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เสียงด้วยกัน
นั่นก็คือผลการคะแนนผลรวมคะแนนเลือกตั้งเบื้องต้น
ซึ่งตอนนี้จะเหลืออีกแค่เพียงเขตปกครองเดียวเท่านั้น